ไปดูตำนานนางสาวไทยอีกหนึ่งคนดีกว่า
วงการธุรกิจด้วยคุณผู้ชมค่ะยอมรับกันตรง
ว่ามูแล้วเนี่ยเราได้ดี คนไหนนางสาวไทยนะคะ อันนี้นางสาวไทยข้างๆคือพ่อปู่ฤาษีค่ะ

ลายเสือมาขนาดนั้นนะคะสุดปังปังปรังปังปีสุดปัง
ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้เท่ากับความปังของสาวหมิงชะลิสานะคะ
งานในวงการมีมาอย่างต่อเนื่องเรียกว่าไม่หายไม่ตายไม่จมเลย
ล่าสุดค่ะผุดธุรกิจชาริขึ้นมา
แบบเอาใจสาวนะคะเพื่อผิวหน้าแล้วก็ผิวตัว
โรงงานเขาว่าจะว่าเมาส์ก็เมาส์เป็นร้อยล้านนะคะ
ขนลุกอยู่กว่าจะได้ขนาดนี้หมิงบอกว่าไปไหว้มาหลายที่เลยค่ะพี่
ไม่ใช่แค่ในไทยนะประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เว้นตระเวนไหว้มาหลายที่เลยจ้า
มันเริ่มจากการที่หนึ่งชอบทำบุญใช่ไหมคะ
แต่พอทำบุญด้วยเนี่ยพอเราทำธุรกิจทุกอย่างมันก็ต้องอยากให้ปังและลาบลื่น
ไม่มีอุปสรรคใช่ไหมแต่พอทำปุ๊บอะมันมันมันก็ดีจริงๆไงขวัญเข้าใจไหมมันเออมัน
เห็นคือหมิงจะย้ำเสมอว่าหมิงไม่ได้แบบให้งมงายนะ
เข้าใจไหมหมิงแบบขอให้ทุกคนทำก็คือทำด้วยใจ
แล้วก็ทำไม่เกินกำลังตัวเองเอาที่เราสบายใจ
การทำบุญคือสิ่งที่ดีที่สุด บุญคืออะไรคือการสบายใจ
แต่การมูมันคือเสริม เพิ่มเข้าไปอีกเหมือนเหมือนเราติดเทอร์โบอะ
ไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัยมีการเปลี่ยนชื่อเล็กน้อย
เป็นหมิงจิระกิติยา
แต่เราก็จำชื่อเดิมเขาไงเรียกติดปาก
เออปังนะจ๊ะปังทุกเรื่องชีวิตดีขึ้นแทบทุกด้านเลย

เพราะแอบเห็นมีคนส่องดอกไม้ส่งดอกไม้ช่อใหญ่มาให้
แบบไม่แสดงตัวจนตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
เจ้าตัวยอมรับเลยว่าตอนนี้ก็โสดเหมือนกันค่ะ

ก็ไม่รู้ก็มันส่งมาที่ห้อง
แล้วแล้วยังไงเรารู้เจ้าของไหมมันยังไง ไม่ไม่

ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะ

ไม่ได้ตอบอะไรแบบนี้นานมากแล้วอะ

มันก็มีคนแบบเป็นที่ปรึกษา

เป็นแบบที่ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีคนคุยค่ะ เออ ฉันชอบผู้หญิงสมัยนี้ทำธุรกิจก็ปังงานในวงการก็ดีนะคะและที่สำ
คัญคือตอนนี้ก็ไม่ได้โสดนะคะก็มีคนคุยอยู่ด้วย อ่าไม่ธรรมดานะเห็น